ให้มันสมกับเดือนแห่งความรักนิดนึงก็แล้วกัน
มาแล้วรูปคู่ไปดูสิจ๊ะจะเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกนี่หลังเมื่อคืนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ย

ถึงแม้ว่าจะเป็นการโพสต์รูปคู่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทั้งคู่รับไว้นะคะ
แต่ก็ดีต่อใจแฟนคลับมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณ
ดูแต่ละรูปสิคะโอ้โหหวานซะเหลือเกิน
มีทั้งโมเมนต์ที่แบบว่าฝ่ายชายเอาหน้าไปแอบอิงแผ่นหลังของฝ่ายหญิงอย่างเงี้ยคุณ
ไม่เห็นมาก่อนอะ อันนี้พูดตรงๆทำข่าวบอยปกรณ์มาตั้งแต่เข้าวงการ
ดิฉันไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้เลย นั่นน่ะดิ
นางไม่เคยรับงานคู่กับหญิงใดที่แบบว่ามีกระแสจิ้นกระแสจริงอยู่บ้าง
มีอยู่แต่ว่าฟิลอะ น้อยใช่ไหมไม่ขนาดนี้ใช่ไหม
คนมันรักอะยังยังไม่พอจะเป็นนี่หรือจะเป็นหลังชนกัน
แซวมากมันปากมากจริง จริงถ้าเจอ
ตั้งแต่มีเรื่องข่าวเรื่องความรัก เพราะปกติอะบอยปกรณ์เขาจะเป็นคนแซวคนอื่น เลย
เออนะคะโอ้ยบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์มุ้งมิ้งนะคะของหนุ่มบอยค่ะที่เราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นนะ
จริงถ้าคนรู้จักคือขำ

เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้ไงเธอ

ใช่คือปกติบอยจะอำคนอื่นค่ะ

คนอื่นกี่เทคอะ อยากรู้มากเลยแต่ตอนนี้ดูเนี่ ยมายิ้มอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเขินไหมล่ะ เออ ค่ะ เออนี่คุณผู้ชมนะ แล้ว นอกจากที่แฟนๆคลับจะเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่นะ บอก เลยนี่ แก๊งคนดีที่ไหนไง ไม่ปล่อยผ่านนะจ๊ะ ไม่ ค่ะ จ้า
ข้ามไปง่ายๆค่ะ เขาเรียกว่าเข้ามาถล่มกันยกใหญ่เลย รมดูหน่อยสิ เออนี่

อยากแซวอะแต่เดี๋ยวโดนเอาคืน
พี่แจ๊คเลยอะ ไม่แต่แต่

ใช่เพราะว่าไม่มีถูกเอาคืนเหมือนเพราะไม่มีแฟนไง

คุณผู้ชมผมมีคลิป อ่า โอ้โ ฮ

คลิปอะไรอยากดูมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

แต่พี่เกรทวรินทรเข้ามาแซวต่อทันทีว่าอะไรรู้ไหม ว่า
มีคลิปที่เซลฟี่ตอนกำลังกินเปล่าครับ

แหมพี่เกรทค่ะคลิปของใครคลิปของบอยหรือของอเล็กเนี่ย
ไม่ว่าจะคลิปของใครอยากดูค่ะบอกตรงเลย

อันนี้เราแบบว่าอยากดูเลยเออนะ
แล้วก็แววมาว่าหนุ่มบอยกับสาวเฟย์
เขาเตรียมจะออกงานอีเวนต์คู่ด้วยกันครั้งแรกด้วยนะ

เพื่อนจัดเองแหละจัดจากจังหวัด

แต่ว่ารอดูคุณผู้ชมว่าเดี๋ยววาเลนไทย

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอยากเห็นโมเมนต์น่ารักนะคะ
อันนี้คือแซวแหละเพราะว่าจริงรู้จักบอยมานานมาก

ย้อนกลับไปจริงก็คือตั้งแต่เตรียมอุดม
โอ้โห จุลาย แล้วก็คือไม่ค่อยเห็นได้โมเมนต์แบบนี้เลยนะคะ นานมากเหมือนกันนะ
ก็จริงอยากรอไปงานอีเวนต์อยากไปสัมภาษณ์เองด้วยนะคะ
ดูเขาหันหน้ามาสบตากันทำหน้าแบบกลุ้มกลิ่มแบบนี้
คือปกติเห็นแต่บอยในมุมที่แบบว่าแกล้งคนอื่นอำคนอื่นอะไรแบบนี้
ลกนะแต่ตอนนี้เขาแบบมีคนมีความรักอะค่ะคุณ
ก็ไม่ผิดหรอกไม่ผิด นะคะ
ต้อนรับวันวาเลนไทยเลยเนาะ มาดูกัน จ้า